ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับบริเวณ รั้วหรือว่ากำแพงของวัดพระแก้วนะครับ
ปรากฏว่ามีคนเข้าไปพ่นสีสเปรย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปควบคุมตัวได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงที่ตำรวจสายตรวจสนพระราชวังฮะเข้าควบคุมตัวนายสุทวีสร้อยคำหรือว่าบังเอิญอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ขณะที่เจ้าตัวกำลังใช้สีสเปรย์สีดำเนี่ยนะครับพ่นข้อความ หนึ่งหนึ่งสอง บนกำแพงวัด วัดพระแก้วนะครับบริเวณถนนหน้าพระลาน
ก่อนจะถูกควบคุมตัวมาสอบสวนที่สนพระราชวังนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติของนายสุทวีนะฮะก็พบว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นศิลปินอิสระสังกัดกลุ่มศิลปะปลดแอกนะครับ
เข้าข่ายละเมิดกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก อยู่หลายครั้ง
แต่ยังไม่เคยถูกควบคุมตัวดำเนินคดีนะครับ
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังควบคุมตัวของเยาวชนอีกหนึ่งรายนะฮะ
เป็นผู้หญิงชื่อเล่นว่าหยกนะฮะแล้วก็ตรวจสอบ
เพราะว่ามีหมายจับที่สนสำราญราช

ก็จะถูกส่งตัวไปที่สนสำราญราชนะครับ

ทนายสายกุณฑิรานุจจรัสเดินทางมาเป็นทนายความ
ให้กับผู้ถูกควบคุมตัวทั้งสองรายนะครับ
ล่าสุดบริเวณกำแพงวัดพระแก้วเนี่ยนะฮะ
ที่ถูกสีสเปรย์พ่นใส่คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ทำความสะอาดทาสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วคุณผู้ชมฮะก็มีความคืบหน้าในวันนี้นะครับ
เพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ที่สนพระราชวัง

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจะฝากขังผู้ต้องหาที่พ่นสี

แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งกับสื่อบอกว่าเดี๋ยวจะฝากขัง